อัปเดตข่าวร้อน ข่าวเดือดข่าวเด็ด อืม
ตลอดเลยใช่ไหมกับข่าวนี้ครับกระแสเรื่องข่าวลือ
อะไรยังไงจริงหรือเปล่าตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะมีการ
แต่ไม่ต้องรอแล้วนะฮะล่าสุดยกเลิกไปแล้ว

สรุปว่าข่าวลือที่บอกว่าตั้งท้องเนี่ยเรื่องจริงนะฮะ
โดยเมื่อวานนี้นะครับสี่โมงเย็นนะครับ
กระต่ายพันนิพานักร้องลูกทุ่งอินดี้สาวน้อยร้อยล้านวิว

ควงนายห้างและยังเป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะครับ
ก็คือคุณภัยบูลแสงเดือนมาตั้งโต๊ะเคลียร์ข่าวลือนะครับ
ว่าเธอท้องแล้วพ่อเนี่ยก็ไม่ใช่ของใครที่ไหนครับ
ก็คือผู้จัดการส่วนตัวคนนี้นี่แหละ
และความจริงจากปากของทั้งสองคนก็คือว่าท้องจริง
คุณภัยบูลก็คือพ่อของลูก
แต่ที่ไม่ได้ออกมาพูดตั้งแต่แรกนะฮะ

ยืนยันนะฮะว่าไม่ได้มีเจตนา
ที่จะแบบว่าปกปิดปิดบังอะไรทั้งนั้น

มีการอย่าขาดกับภรรยาเก่ามาแล้วสามปี
แล้วตอนนี้ก็ได้จดทะเบียนสมรสกับน้องกระต่าย
ถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย
ทั้งคู่นะครับขอโทษแฟนคลับด้วยกับเรื่องที่เกิดขึ้น

เดี๋ยวเราไปฟังเสียงการเปิดใจของทั้งคู่กันหน่อยครับ
กระต่ายก็ท้องกับอาจารย์ภัยบูลจริงนะคะ
กระต่ายก็ต้องขอโทษแฟนเพลงทุกคนด้วยนะคะ
ที่ไม่ได้แจ้งแล้วก็ไม่ได้บอกแฟนเพลงนะคะ
เพราะว่ากระต่ายเป็นห่วงความรู้สึกของแฟนเพลงทุกท่านนะคะ
ที่จริงแล้วกระต่ายบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับ
หลังจากที่จดทะเบียนสมรสด้วยกันเมื่อเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับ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
ต่อจากนี้นะคะกระต่ายก็จะขอทำหน้าที่ศิลปิน
สร้างสรรค์ผลงานเพลงออกมาให้แฟนเพลงฟังอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งหน้าที่สำคัญของกระต่ายเลยก็คือหน้าที่แม่นะคะ

ว่ายอมรับเลยว่าข่าวลือที่บอกก็ท้องกันจริงๆนั่นแหละครับ
แต่ที่ใครที่สงสัยนะครับเขาเคลียร์ชัดเจนแล้วแหละ
ว่าจริงจดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่ปีหกสามนะครับ
ยืนยันนะครับว่าลูกเกิดจากความรักของทั้งคู่จริง
แล้วจริงทั้งคู่เขามีตั้งความตั้งใจที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันอยู่แล้ว

น้องกระต่ายเนี่ยไม่ใช่มือที่สามที่ไปสร้างความร้าวฉานให้กับครอบครัวนี้อย่างแน่นอนนะฮะ
ขอโทษแฟนคลับด้วยช่วงนี้กระแสมันเยอะ
ครู่เนี่ยอ่านเห็นคอมเมนต์ค่อนข้างเดือดอยู่เหมือนกันนะ
แต่ก็เอาเป็นว่าเขาตั้งโต๊ะแถลงเคลียร์ชัดกันไปแบบนี้ก็
แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณแล้วกันนะจ๊ะ